ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุสลดขึ้น
กับหลานชายอดีตสวจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ไปเล่นบาสเก็ตบอลกับเพื่อนที่สวนสาธารณะ
ซึ่งมีชื่อว่าสวนหลวงรเก้าเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นพอเล่นบาสเก็ตบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วจะ
จะเป็นช่วงของการยืดเส้นคลายกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะแขน
ไปโดนกับเสาไฟฟ้าเป็นลักษณะของเสาสปอร์ตไลท์กลางสนาม
ถูกไฟฟ้าช็อตทั้งหลานอดีตสวและเพื่อน
ช่วงแรกอาการสาหัสใกล้เคียงกันเลย
ก็คือถูกไฟฟ้าช็อตแล้วก็นอนอยู่ที่กลางสนามเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะหลานชายอดีตสวจังหวัดภูเก็ต

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเลยค่ะหกโมงครึ่ง
เมื่อวานนี้นะคะในสนามบาสเก็ตบอลภายในสวนสาธารณะ
เฉลิมพระเกียรติรเก้าตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต
หลังจากได้รับแจ้งเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบไปพร้อมกับแพทย์เลยค่ะ
และทันทีที่ไปถึงทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
รีบให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองราย
กู้ชีพปั๊มหัวใจก่อนเลยค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัชรภูเก็ต

ทราบชื่อชื่อว่านายคาเล็ดนัวอายุสิบแปดปี

เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานคริน
วิทยาเขตภูเก็ตหลักสูตรนานาชาติค่ะ
และเป็นหลานชายของนายชัยยศปัญญาวัยอดีตสวภูเก็ต
และเป็นอดีตผู้สมัครสอสอภูเก็ตจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะ

ชื่อว่านายเชิดศักดิ์วายาโนหรือว่าแอลโซอายุสิบแปดปีค่ะ
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคน
เล่นบาสเก็ตบอลกันตามปกติที่สนามแห่งนี้นะคะ
และระหว่างที่หยุดพักก็มานั่งบริเวณเสาไฟส่องสว่าง

จากนั้นทั้งสองคนทำการยืดกล้ามเนื้อลักษณะเสาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ยืดกล้ามเนื้อคือเขาจะนั่งอยู่บริเวณรอบข้างสนาม
ข้างสนามมันติดกับเสาพอดีไงคะ
กล้ามเนื้อยืดแขนออกไปช่วงนั้นแหละ
ส่วนหนึ่งของร่างกายมันไปสัมผัสกับเสาไฟต้นนี้
ทำให้เกิดอาการช็อตขึ้นมาทั้งคู่บาดเจ็บนะคะ
ก่อนที่ผู้เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปช่วยเหลือ
ผลักผู้บาดเจ็บออกจากเสาไฟฟ้าได้หนึ่งคน
แต่อีกหนึ่งคนผลักไม่ทันค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่ญาติและเพื่อนของนายคาเล็ดนัว
เดินทางไปรับศพนะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ก่อนนำไปฝังที่กูโบ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นางสาวสมใจสุวรรณสุภพนาเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตมาร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางไปเยี่ยมอาการของนายเชิดศักดิ์ อีกคนเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ที่ไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกันเมื่อวานนะคะที่ยังบาดเจ็บอยู่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริโรจน์ภูเก็ตค่ะ
นอกจากนี้นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับนางสมใจที่เป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต
เรื่องนี้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบและสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับการดูแลของเทศบาลนครภูเก็ตนั้นมีการดูแลระบบไฟฟ้าหลายส่วนเป็นหมื่นๆดวง
ไฟฟ้าบนถนนส่วนสาธารณะทำให้มีความจำเป็นจะต้องจ้างบริษัทอัลซอส
ซึ่งก็คือเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเพิ่มเติม ในจุดเกิดเหตุเกิด ซึ่งเป็นสนามบาสเกตบอลเนี่ยนะคะ
มีการจ้างเอาซอสมาดูแลเช่นเดียวกัน บอกว่าเดี๋ยวขอรอรอกระบวนการตรวจสอบอีกครั้งก่อนนะคะ
ส่วนทางคดีค่ะพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับการสภ.เมืองภูเก็ตเปิดเผย
ว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปเก็บหลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุว่าเกิดจากความบกพร่องหรือชำรุดในส่วนใด
ซึ่งยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหานะคะจนกว่าจะมีการตรวจสอบแล้วเสร็จค่ะ
ส่วนอาการของนายเชิดศักดิ์นะคะหรือว่าน้องแอลโซ่ล่าสุด
นางโสพินวายาโนซึ่งเป็นแม่เนี่ยเปิดเผยว่าแพทย์ยังคงให้รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู
ดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่นะคะตอนนี้หลังจากที่พบว่ายังคงมีอาการแน่น
และเจ็บบริเวณหน้าอกค่ะ